คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้นะคะเราได้นำเรื่องราวของลูกสาวที่โคลนนิ่งคุณแม่ออกมาแบบเป๊ะ
วันนี้ถึงคราวของลูกชายบ้างที่โครนนิ่งคุณพ่อออกมาแบบเป๊ะเหมือนกัน
เริ่มกันที่บ้านแรกค่ะครอบครัวศิลาชัยน้องออกูธลูกชายคนที่สามของพี่เปิ้ลนาคอนนะจ๊ะ
อย่างที่รู้กันดีค่ะว่าพี่เปิ้ลนาคอนเนี่ยเขามีชื่อเสียงในเรื่องของการเล่นเจสกีมาหลายสิบปีแล้วเชอรี่รู้ดี ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ถ่ายทอดให้กับลูกชายตั้งแต่น้องออก้ายาวมาจนถึงน้องออกู๊ดลูกชายคนที่สามเนี่ยห้าขวบเองนะคุณ

ใช่ออกู๊ดเนี่ยเริ่มขับเจสสกีออกแม่น้ำด้วยตัวเองนะคะในวัยห้าขวบดูจากลีลานี่รู้เลยว่าเป็นลูกพี่เปิ้ลแน่นอน
อย่างนี้เรียกได้เลยนะคะว่าเป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นจริงจ้า
คืออยู่บนบกเป็นเด็กห้าขวบที่น่ารักพอลงน้ำเป็นเด็กห้าขวบที่มุ่งมั่นเกินห้าขวบอีก

ว่าพ่อเขามาสายนักร้องนะคะก็ไม่แปลกว่าจะถ่ายทอดวิชาความรู้ความเป็นฮิปฮอปให้กับลูกชายวัยสองขวบกว่า
คุณผู้ชมยิ่งเพลงใหม่ล่าสุดนี่ก้มต่ำก้มต่ำอ่า
คุณผู้ชมนะคะซึ่งน้องมิก้านะคะก็โชว์เวอร์ชันนี้เลย
เมื่อคุณพ่อนะคะเห็นลีลาแล้วโตขึ้นมาสายฮิปฮอปก็ต้องยอมนะคะ
นี่มีกามีย่าก็จัดไปเลยจ้านะ

ส่วนน้องคนนี้บอกเลยว่าน่ารักเหมือนกันนะคะ

ลูกของพ่อเชนธนาไตรฉัดนั่นเองนะคะ

เห็นปุ๊บพี่เชนนี่ไซส์มินิเลย
เหมือนกันแบบถอดแบบกันมาเป๊ะเลย

สังเกตดีนะพ่อลูกคู่นี้เขาก๊อปปี้ท่าทางกันนะ

คือเหมือนคุณแม่เขาด้วยแหละแต่ผสมผสมกัน
แต่ว่าหลายคนบอกว่าน่าจะเหมือนคุณพ่อมากกว่า